อีกหนึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้จากฝีมือคนนี่แหละค่ะ

ต้องยอมเผาป่ากกไล่ล่าตัวคนร้ายที่หนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ
เป็นคนร้ายที่ลักลอบตัดสายเคเบิ้ลค่ะ
เป็นปฏิบัติการไล่ล่าแก๊งคนร้ายลักลอบตัดสายเคเบิ้ลสื่อสารนะคะ
ที่ป่ากกริมถนนเพชรกะเสมขาขึ้น
หลักกิโลเมตรที่สามร้อยแปดในอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

เจ้าหน้าที่พร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยเขาปูพรมค้นหาใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจนมืดค่ำแล้วอะ

เอ้าจุดไฟเผาป่ากกมาเลยก็แล้วกัน
แต่ก็มีรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองประจวบคิริขันคอยควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามนะคะ
สุดท้ายก็ไม่เจอตัวคนร้ายอยู่ดี
เลยต้องยกเลิกการค้นหาไปก่อนค่ะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน สาขาประจวบคีรีขันธ์นะคะว่า
มีกลุ่มคนร้ายมาลักลอบตัดสายเคเบิลสื่อสารของบริษัท
ซึ่งหลังเนี่ยก่อเหตุถี่ขึ้นมาก
ล่าสุดเจอตัวคนร้ายกำลังตัดสายสื่อสารอยู่เลยค่ะ
ตรงหลักกิโลเมตรที่สามร้อยแปดนี่แหละ
ตำรวจก็เลยรีบไปในพื้นที่เกิดเหตุ
พอคนร้ายเห็นตำรวจเท่านั้นหนีเลยค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพบเห็นความเคลื่อนไหวอยู่ในบริเวณป่ากกไง

เจอสายเคเบิ้ลสื่อสารขนาดใหญ่ถูกตัดจนขาด
แล้วก็ยังมีสายสื่อสารขนาดเล็กถูกตัดสายระยงระยาง
เป็นครีมตัดเหล็กขนาดใหญ่สำหรับตัดสายเคเบิล
มีดคัตเตอร์แล้วก็ถุงใส่สายเคเบิลที่ตัดไว้แล้วด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
แล้วก็จะเอาไปส่งพิสูจน์ลายนิ้วมือค่ะ